ต่อกันที่บ้านสามขุนกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับลูกชายของพ่อเจ
แล้วก็แน่นอนว่าทำตามกฎระเบียบบ้านเมืองทุกอย่าง
เพื่อความปลอดภัยกักตัวเอง เป็นที่ เรียบร้อยเลยนะคะ อาดีมาก ค่ะ
นี่แหละค่ะก่อนหน้านี้ที่พี่เจเจตรินปิ่นเกดมณีพาลูกทั้งสามนะคะ
ทั้งน้องเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรกลับมาจากอังกฤษไปตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า
ผลปรากฏว่าผลตรวจของน้องเนี่ยก็คือไม่พบเชื้อเลยทั้งสามคนนะคะ
แต่ว่าก็แน่นอนว่าต้องทำการกักตัวเพื่อความปลอดภัยก่อนนะคะ

บอกเลยว่าครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วันแล้วครับ
หลังจากกลับจากอังกฤษแล้วก็ครบสิบสี่วันด้วย
หลังจากตรวจที่ไม่พบเชื้อใดที่โรงพยาบาล
ทุกคนปกติดีแข็งแรงไม่มีไข้ไม่มีไอ
ออกกำลังกายสม่ำเสมอทั้งสามคนเลย
ยังไงก็ตามพวกเราจะยังเก็บตัวอยู่ในบ้านต่อไป
ครอบครัวเราขอให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์

แล้วก็บอกแฟนที่เก็บตัวอยู่ที่บ้านแล้วเบื่อเหงา
ไม่ต้องหวั่นจ้าเตรียมตัวปูเสือรอรับความบันเทิงทางออนไลน์
จากสามหนุ่มแล้วก็คุณพ่อคุณแม่บ้านนี้ได้เลยนะจ๊ะ

แค่ดูรูปก็สร้างความบันเทิงทางใจแล้วล่ะค่ะ
ดูจากหน้าเชอรี่ก็น่าจะอิ่มใจอะนะคะ เออนะ สามขุนแหละ
เป็นกำลังใจให้กับสามหนุ่มเดี๋ยวรอติดตามผลงานของเขากันนะคะ